บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เช้านี้วันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม
หลายคนอยู่บ้านติดตามข่าวสารในวงการบันเทิง

เป็นเรื่องราวความรักของคุณแม่ผู้ยิ่งใหญ่

วันนี้เธอมีความรู้สึกดีมาบอกให้เราได้ทราบกันด้วยนะคะ

แม้ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับมรสุมหนักของชีวิตค่ะ
แต่ว่าคุณแม่หัวใจแกร่งอย่างโบแวนด้าก็ใช้ความเข้มแข็งฮึดสู้นะคะ
เปลี่ยนจากคราบน้ำตาแห่งความเสียใจ
ให้มาเป็นพลังก้าวผ่านพ้นช่วงเวลาเหล่านั้นมาได้ค่ะ
ตัวน้อยน้องมะลิเป็นครั้งแรกนั่นเอง
น้องมะลิเด็กหญิงพาขวัญสหวงทายาทเพียงหนึ่งเดียว
ของพระเอกลูกอีสานคุณปอทฤษฎีนะคะ
ฉายแววความน่ารักสดใสตามวัย
คุณผู้ชมก็ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นจากแฟนคลับพี่จ๋า
เขาเรียกพี่จ๋าพี่จ๋าเนาะแล้วก็ พี่ลิ
ใช่คุณโบแวนด้าบอกว่าเป็นความภูมิใจ
ตั้งแต่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะเป็นแม่นะคะ
แล้วก็พร้อมที่จะปกป้องน้องมะลิ

ก็คือน้องออโต้ทายาททั้งสองคน
ให้โตขึ้นมาเป็นเด็กดีนั่นเองค่ะ
มันมีความสุขตั้งแต่วันแรกที่เราเป็นแม่อยู่แล้วนะคะแล้วก็ณวันนี้เนี่ยสิ่งที่มันเปลี่ยนขึ้นมาแล้วก็เพิ่มขึ้นมาก็คงเป็นในเรื่องของ คงต้องทำอะไรเพิ่มอีกหนึ่งหน้าที่ก็คือความเป็นพ่อให้กับมะลิด้วยนะคะความ กล้าที่จะทำอะไรให้กับลูกในส่วนที่เรายังไม่เคยทำเราก็ต้องทำในส่วนของความเข้มแข็งเราก็ต้องเข้ม

แวนด้ายี่สิบเก้าเนี่ยคุณโบเขาไปส่งน้องมะลิไปโรงเรียนนี่เป็นวันที่สองแล้ว วันที่สี่ไปส่งลูกไปโรงเรียนนะคุณแล้วก็ต้องบอกว่าแอบดูลูก วันที่สี่วันที่สี่
น้องมะลิร้องไห้ น้องมะลิร้องไห้ตัวคุณแม่โบเองก็ซุ่มจะร้องไห้อยู่เหมือนกันอยู่อยู่ริมอยู่ริมรั้วโรงเรียนอยู่ตรงต้นไม้
เขาบอกว่าน้องมะลิเนี่ยร้องไห้พี่ออโต้ร้องเพลง
ร้องเหมือนกันยังไงก็เป็นความสุขเหมือนกัน
ก็น่ารักกันไปคนละแบบนะลูกสองคนค่ะ